ประเด็นนี้ทุกคนที่กำลังจะออกไปทำงานหรือว่าออกจากบ้านควร
เรื่องของเทคนิคเออเลอร์น่าจะเป็นการพูดคุยกันอย่างยาวนานว่า
เอามาใช้ทำไมถ้ามันยังไม่พร้อมครับ
ไปย้อนดูเกมการแข่งขันเมื่อวานกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ในเกมการแข่งขันวอเล็กบอลโอลิมปิกรอบคัดเลือก สองพันสิบหก ที่ประเทศญี่ปุ่น
จำเป็นต้องชนะเพื่อที่จะกลับสู่เส้นทางในการลุ้นพื้นที่ไปโอลิมปิก

นั่นคือโจทย์ของพวกเธอควรจะต้องชนะให้ได้
และญี่ปุ่นเขาก็แพ้เราไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเป็นเกมที่กดดันมาก

ผู้ฝึกสอนของทีมสาวไทยเนี่ย
ส่งทางด้านปลื้มจิตถิ่นขาว
ทัศน์ดาวนึกแจ้งออนอุมาสิทธิรักษ

แป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระนะครับ
เรียกได้ว่าจัดเต็มในทีมชุดแรกเลยทีเดียว
เกมนี้ไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ชนะญี่ปุ่นไปได้ก่อนในเซตแรก

ญี่ปุ่นนั้นเอาชนะคืนได้นะครับ
ต่อ ยี่สิบห้า เสมอกันอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่ง เซต

ทีมสาวไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับ
แล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
ไทยขึ้นนำอีกครั้งครับสองต่อหนึ่งเซต
แต่ญี่ปุ่นเจ้าภาพเขาก็ไม่ยอมนะครับ
ตามมาตีเสมอได้อีกครั้งในเซตที่สี่ครับ

จริงเซตที่สี่เนี่ยไทยเราขึ้นนำแล้วนะ
ครับคือน่าจะปิดเซตชนะสามต่อหนึ่งได้

มาเริ่มกันใหม่ที่เซตที่ห้าเซตตัดสิน
แต่ว่าเซตนี้มันสิบห้าคะแนนครับสั้นกว่าเดิม
โอ้โหเป็นเซตที่กดดันมากนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วจริงเนี่ยไทยก็ทำได้ดีนะครับในเซตที่

แต่ว่ามีคะแนนสำคัญที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ
ก็คือคะแนนที่แปดแล้วเปลี่ยนเป็นแต้มที่เก้านะครับ
คือมีการให้ ใบเหลืองนะครับแล้วเปลี่ยน

แล้วที่สำคัญคืออีกจุดหนึ่งก็คือ
แต้มที่สิบสามของญี่ปุ่นได้ไปสิบสี่
คือมีการตัดคะแนนของเราไปให้อีก

คือกลายเป็นว่าเพิ่มไทยชนะให้กับญี่ปุ่นไม่พอ
บอลบุกของญี่ปุ่นเป็นแต้มสิบห้าด้วย
คือได้บุกต่อเนื่องเลย ที่เป็นเซตตัดสินอะ
เป็นคะแนนตัดสินนะคุณผู้ชมครับแล้วสุดท้าย
ไทยก็แพ้ไปเพราะว่ามันถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย
คือหลายคนนักกีฬามันคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วจริง
คือโค้ดออสได้ทำเต็มที่ก็คือเรื่องของการขอเวลานอกที่เบรกเกมทัน
ที่ใช้ที่ใช้ไวไฟแล้วติดครั้งเดียวนะครับ ครับ
ในช่วงนั้นก็คือขอเบรกเกมขอเวลานอกก็คือขอทำ
เปลี่ยนตัว กดไม่ติด ขอเปลี่ยนตัวไม่ได้เลย
มีช่วงหนึ่งที่เราจะเอาบล็อกสูงไปเปลี่ยนทัศน์ดาวลงไป
ก็ไม่ให้เปลี่ยนเพราะว่าจะเปลี่ยนทัศน์ดาวไปบล็อกนะครับ
แล้วทางญี่ปุ่นก็คือต้องรู้ต้องรู้อยู่แล้ว
แต่ทำไมเครื่องมันดันมาเสียเวลานั้นพอดี

เพราะว่าจะบอกว่าโค้ชเนี่ยไม่รู้ไม่ได้เพราะโค้ชเขาบอกว่า
กติกาแบบนี้เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องบอกก่อน
คือโค้ชออสก็พยายามจะไปประท้วงว่ามันเกิดจากเทคนิคเออเลอร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาเปลี่ยนแบบธรรมดาได้ไหม

แต่ก่อนก็ทำแบบนี้มีไลน์ของโค้ดออสบอกนะครับว่า
จริงแล้วเขาใช้มือด้วย
คือธรรมชาติของคนคุมทีมแต่ทุกคนเหมือนเหมือนโค้ชฟุตบอลอย่างนี้
หรือว่าโค้ชเทควันโดโค้ชเชตอนโค้ชเชคุมเทควันโดก็ยกมือขอเหมือนกัน
คือมันชัดเจนมันไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์

อิริยาบทของโค้ชฝั่งตรงข้ามเป็นอย่างไร อ่า

เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก
ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วคุณผู้ชมครับ
เจ็บปวดเหมือนกันถ้าพูดถึงเรื่องนี้
ไทยมีโอกาสนะครับจะเข้ารอบในรอบสุดท้ายของ
เงื่อนไขเดียวที่จะทำให้ไทยนั้นไม่ได้ไปก็คือ
ญี่ปุ่นลงสนามพบกับเซอร์เบียในครั้งนั้น
ซึ่งเงื่อนไขนั้นก็คือญี่ปุ่นห้ามแพ้ สองต่อสาม เซตเด็ดขาด
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมากแต่ไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นแล้วในครั้งนั้น
ครั้งนั้นญี่ปุ่นนำก่อนนำเซอร์เบียก่อนสองเซตรวด

แล้วครับแล้วมีเซตหนึ่งคือญี่ปุ่นเสียทั้งหมด สิบเอ็ด แต้มรวดนะครับ
ในปีนั้นเสียสิบเอ็ดแต้มรวดนะครับให้กับเซอร์เบีย
แล้วแพ้ครับแพ้สองต่อสามเซตครับ
เพราะว่าญี่ปุ่นทำแบบนี้ได้อย่างไรครับ
แล้วมาเกิดขึ้นอีกแล้วในครั้งนี้ไอ้เรื่องของการแข่งขันที่มันน่ากังขาเนี่ย
คือครั้งที่แล้วเนี่ยนะคุณชนะนะยังพอฟังขึ้น
คือเราเนี่ยไปยืมจมูกเขาหายใจ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนะอยู่แล้วแต่เขาทำแบบนี้นะครับ
แล้วไม่ใช่เป็นแค่กีฬาเดียวที่ญี่ปุ่นทำแบบนี้ครับ
กีฬามวยสากลอาชีพนะครับใครสังเกตเห็นนักมวยไทยไปหลายต่อหลายครั้ง
บางทีต่อยนับนักชกญี่ปุ่นจนจนแทบจะไม่ไหวเนี่ย
ระคังหมดยกยังไม่ตีเลยครับให้ให้ผู้ตัดสินให้กรรมการเดินเข้าไป
แทบจะอุ้มนักมวยญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วเรานับด้วยซ้ำไปนะครับ
แล้วก็ตัดราคาหมูยกไปเลยบางที
คุณจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดคุณใช้สนามเนี่ยเวลาไปทำข่าวเขาเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึง
ถ้าพูดในลักษณะของเหรียญสองด้าน

ก็คือไทยเรานั้นเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสที่จะทำได้แล้ว

ผมเชื่อว่าหนังสือที่เราทำประท้วงไปนะครับ

เชื่อว่าน่าจะมองประเด็นคล้ายกับเราว่า

นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นต้องทักท้วงไปนะครับ

และนอกจากนี้เดี๋ยวเราจะไปลองฟัง

รวมไปถึงนักกีฬาที่ลงแข่งขันเมื่อวาน

เราก็
ได้สู้กันอย่างเต็มที่แต่ว่า เราคิดว่า

มันไม่ค่อยแฟร์สำหรับเราเท่าไหร่

ถ้าเลือกได้ก็คิดว่า

มันไม่ค่อยเสถียรมันมัน มัน

ต้องบางโอกาสมันก็เสียโอกาสไปซะดื้อๆโดยโดยที่

ใช่มัน คิดว่ามันมันไม่ไม่ work อะ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะ ผมโค้ชมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
ผมไม่เคยได้ ใบแดงเลย
ผมก็ไม่เข้าใจ ว่า ระบบของการตัดสินเนี่ยมัน
การพิจารณาของกรรมการเนี่ยคืออะไร
ผมก็ไม่ได้แสดงกริยามารยาทที่ไม่สุภาพ
แต่ว่าการแข่งขันก็ได้จบสิ้นไปแล้ว ยังไงผมก็ไม่ได้ ทำอะไรก็
มันเอาชัยชนะกลับคืนมาไม่ได้นะครับ เราก็ ต้องยอมรับ การตัดสินไป
นะครับผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจะทำยังไงนะครับ
มันก็เสร็จสิ้นเกมไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ
เราพยายามที่จะชี้แจงว่า ระบบ ในการใช้ทำในครั้งนี้เนี่ย
มันยังมีข้อบกพร่องอยู่นะครับ เป็นไงครับเห็น ฟังแล้ว
อิริยาบทของโค้ชออสมุมด้านขวานะครับ
เจ้าตัวพูดเลยว่าโดนใบแดงอะไร อะไรฟะ แบบนั้น
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คืออย่างที่โค้ดออสบอกคือ
แพ้ก็คือแพ้แต่สิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกต้องต้องมาพูดถึง
คือเขาปล่อยหลายจังหวะไปเยอะอย่างจังหวะที่เลยหัวของทางผู้เล่นญี่ปุ่นเลยเส้นไปเนี่ย
ตัวเองอาจจะมองเห็นแต่ว่าถ้ามันไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ปล่อยเอาใหม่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

ที่แล้วมันก็เหมือนกับตอนที่เราชกโอลิมปิกครั้งที่แล้วที่
ก็ชนะใจคนดูล่ะ ครับนะครับก็ให้กำลังใจต่อไปนะครับให้รุ่นหลังนั้นได้ไปสู้
แต่ยังเหลือเวลานะครับสามเกมที่เหลือเราชนะรวดเราก็มีโอกาสเหมือนกัน
ยังไม่จบนะ ใช่ต้องต้องลุ้นให้ญี่ปุ่นเขามีโอกาสแพ้

ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวของหลังจากจบเกมเนี่ยคุณผู้ชม
ในโลกโซเชียลโอ้โหเขากระหึ่มเลยนะ
ตัดสินเกมในวันเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ

ไปดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

ว่าผู้ตัดสินคนนี้เป็นใครมาจากไหนนะครับ
ผู้สินคนนี้เขาชื่อว่า

ไทยมีโอกาสปิดเกมแต่ว่าเปลี่ยนตัวรับลงไปเล่นไม่ได้
เพราะว่ากดสัญญาณไม่ติดตอนนั้นจะมีปัญหาคือจะเปลี่ยนเอาปลื้มจิต
คือจริงมันเริ่มเกิด ปัญหา ตั้งแต่ใน เซตที่สองแล้ว ไปเปลี่ยน เอาทางทัดดาวลงมา
ใช่นะครับมันก็มีหลายจังหวัดแต่ว่าเราก็ปล่อยมา
เพราะว่าเกมเมื่อวานเราก็ทำได้ดีนะครับมันก็คิดว่าน่าจะจบได้
ขณะที่เซตตัดสินครับทีมไทยขอประท้วงนะครับแต่ว่ากลับถูกผู้ตัดสิน
ให้ใบเหลืองแล้วก็ใบแดงกับโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกียงไกร
และท้ายเซตยังปรับแต้มให้กับญี่ปุ่นอีกด้วย
เจ็บปวดก็ตรงนี้แหละที่โดนปรับคะแนน
ใช่นะครับปรับจากสิบสามเป็นสิบสี่แต้มแล้วก็ได้เปิดบอลต่อ

คือหลุยสเกราโดมาซีอัสนะครับเกิดที่เม็กซิโก
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
และเข้ามาทำหน้าที่ผู้ตัดสินระดับนานาชาติในปี สองพันห้า
รวมทั้งเคยตัดสินเวิลด์กลางปี สองพัน
ทำให้ได้รับการยกย่องเหมือนกันนะครับว่า
มีฝีมือดีคนหนึ่งในวงการเลยทีเดียว
โดยในโอลิปิกสองพันสิบหกที่บราซิล
ผู้ตัดสินคนนี้ก็มีชื่อร่วมเป็นกรรมการอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ภาวนานะครับให้เวิร์ลกลางปีที่ไทย
ให้เขามีโอกาสมาตัดสินที่ประเทศไทยหน่อยนะครับ

วันนี้คงต้องพูดถึงแบบโอ้โหมากเลยทีเดียว
หลายคนเนี่ยก็ต้องคล่องใจแล้วก็กังขา

เพราะว่าวอเล็กบอลเนี่ยเวลาเราดูเนี่ย
น้อยมากนะครับคุณผู้ชมครับที่จะเกิดเหตุการณ์
มีใบเหลืองมีใบแดงแล้วแถมมีแจกแต้มให้กับฝั่งตรงข้ามด้วย

ต้องถามต้องถามผู้รู้นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับเขาสดเลยนะครับว่า
เกิดอะไรขึ้นนะครับกับการแข่งขันเมื่อวานครับ

อ่าตอนนี้นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์ตุ้มนะครับสวัสดีครับ

อ่าเดี๋ยวเราพูดคุยเรื่องของกฎกติกากันหน่อย
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อวานนี้ทำไมเราถึงต้องเสียแต้มแบบนั้น

ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้เท่าที่ผมดูนะผมก็ดูไม่ค่อยละเอียดเพราะว่ากำลังทำธุระอยู่พอดี

ในเรื่องของการให้ใบเหลืองใบแดงเนี่ยครับมันมีอยู่สองกรณี
กรณีที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการถ่วงเวลา
กรณีที่สองก็เกิดจากการผิดมารยาทนะครับ
เรื่องของการถ่วงเวลาเนี่ยก็อย่างที่พวกเราได้ทราบกันแล้วว่า
เนื่องจากว่าปัญหาของ ทางเทคโนโลยีเนี่ยครับ
เขาเรียกว่า อิเล็กทรอนิกส์ทีมแท็บเล็ตเนี่ยครับ
ที่นำมาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นการเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกวอเล็กบอลทุกคนนะครับ
ฉะนั้นปัญหามันก็คือการสื่อสารภายในโรงยิมเนี่ยครับสำคัญ
ซึ่งมันไม่เสถียรเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารไปได้
เปลี่ยนตัวของทีมไทยนะครับแล้วถูกปฏิเสธเนี่ยนะครับ
ผมทราบว่าทีมไทยเราเจ้าหน้าที่ทีมไทยเราเนี่ยได้กด สัญญาณจากแท็บเล็ตไปแล้ว
แต่เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณมันไม่ไปที่โต๊ะผู้บันทึก
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าเราไม่ได้ส่งสัญญาณการขอเปลี่ยนตัวไปอะไรต่างเหล่านี้ครับ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการผิดมารยาท
ผิดมารยาทเนี่ยจริงแล้วเมื่อวานนี้ผมดูแล้วเนี่ยโค้ชเรานักกีฬาเราเนี่ยเล่นทุกคนเล่นได้ดีมาก
แล้วก็อยู่ในระเบียบวินัยของกฎิกาดีนะครับ
แต่ผมก็ดูไม่ละเอียดว่าเป็นเพราะอะไรมันถึง โค้ชต้องถูกใบแดงอะไรต่างเกิดขึ้นมา
อันนี้ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ครับ ในใน
ในมุมของอาจารย์ตุ้มนะครับถ้าถ้ามีโอกาสผู้ตัดสินในเกมเมื่อวานกับกับเซตสำคัญนะคือเซตที่ห้า
ธิรสินที่มีเพียงแค่สิบห้าแต้มแล้ว แล้วจะต้องตัดสินเพื่อเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในช่วงสำคัญนะครับ
การจะจะเปลี่ยนเปลี่ยนการฟาวใบแดงแล้วเป็นแต้มกับฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นตามกฎิกา
แต่ว่าอยู่ในช่วงสำคัญมันมีแต้มที่แต้มที่แปดเปลี่ยนเป็นเก้า
กับแต้มที่สิบสามเปลี่ยนเป็นสิบสี่เพื่อให้ทางญี่ปุ่นขึ้นแท่นเนี่ย
ถ้าเลือกทำได้อย่างน้อยเปลี่ยนไปแล้วแต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่งจะทำไหมครับ
ถ้าเกิดมันเกิดการฟาวแบบเมื่อวานที่ไม่ได้หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงมากครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยครับใบแดงที่ได้จากใบแรกเนี่ย
ผมเชื่อว่าเป็นใบแดงที่เกิดต่อต่อเนื่องมาจากการถ่วงเวลา
เพราะว่าการถ่วงเวลาเนี่ยมันถูกใบเหลืองเตือนถ่วงเวลามาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
เรื่องของการเปลี่ยนตัวในต้นต้น เซตหรือยังไงเนี่ยที่ที่เราขอไปแล้ว
เขาไม่ให้ตอนช่วงเปลี่ยนทัศน์ดาวเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ
เพราะว่าดูไม่ดูไม่ค่อยละเอียดแล้วมาดูโดนช่วงที่สองอีกทีหนึ่ง
เขาก็เลยให้จากใบเหลืองเนี่ยเป็นใบแดงถ่วงเวลา
ฉะนั้นตรงนี้เป็นหนึ่งแต้มส่วนอีกแต้มที่สองที่เกิดจากใบแดงที่เกิดจากเกิดจากโค้ชออสเนี่ย

ดูไม่ถนัดเพราะว่าผมกำลังทำธุระอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรขึ้น
แต่เนื่องจากผมอาจจะ เดาเอานะครับในความคิดเห็นของผมว่า
น่าจะเขาจะพินาว่าโค้ดออสเนี่ยได้ทำปฏิกิริยาอะไรต่างที่
จากใบจากใบเหลืองนี่ครับใบเหลืองการเจอมารยาทก็อาจจะมีแล้ว
ผมไม่มั่นใจว่ามีจะไปต้นเซตหรือไงหรือตั้งแต่เซตไหน
พอ ไป เหมือนจะไม่ ยอมรับความตัดสินใช่ไหมครับ?
นั่นลักษณะอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
แล้ว ในเรื่องของการเปลี่ยนตัวล่ะครับขอสอบถามหน่อยแต่ผม
เรื่องของการเปลี่ยนตัวถ้าเราใช้เทคโนโลยีแบบใหม่เนี่ย
มันไม่สามารถใช้ได้ในขณะนั้นเราสามารถแจ้งกับกรรมการโดยตรงได้เลยไหมครับ

โดยปกติแล้วเนี่ยในความคิดเห็นของผมน่าจะเป็นไปได้นะครับ
เนื่องจากว่าอันนี้ระบบเทคโนโลยีอันนี้มันใหม่มาก
แล้วก็อย่างที่ทราบแล้วว่าอาจจะเป็นเพราะภายในโรงยิม
ฉะนั้นการสื่อสารมันไม่ได้

เราควรจะขอเขาได้
ผมเชื่อว่าเขาอาจจะยุติการการใช้ในช่วงนั้น

ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ตุ้มทรงศักดิ์เจริญผลนะครับ
ประธานผู้สินสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยครับ